ไฟเซอร์นักเรียนถูกต้อง
พุ่งขึ้นอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ

สิทธิที่นักเรียนได้ฉีดไฟเซอร์

แต่ว่าไม่ได้ฉีดเพราะว่ากลัวผลข้างเคียง
ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ออกมาท้วงติงกันอะ

ทำไมนักเรียนถึงได้ฉีดไฟเซอร์

แต่นิสิตนักศึกษากลับได้ฉีด
ซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนก้าเท่านั้น
รวมถึงยังมีนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองบางกลุ่มค่ะที่ได้รับสิทธิ์แต่กลับไม่อนุญาต
ทำให้ถูกตั้งคำถามกลับว่าเหตุใดถึงไม่ฉีด ขณะที่นักเรียนมัธยมบางรายเนี่ย ครับ
ก็มีการเอาแชทข้อความในห้องเรียนนะคะออกมาเปิดเผย
บอกว่าคุณครูให้ถอดสิทธิ์ฉีดไฟเซอร์
เนื่องจากว่าถูกตัดโคต้าให้เหลือน้อยลงลดลงอะค่ะ
ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าควรจะเป็นของเด็กทุกคนหรือเปล่า
นอกจากนี้เนี่ยยังมีการแสดงความคิดเห็นค่ะ
บอกว่าการที่เด็กหลายคนไม่กล้าฉีดไฟเซอร์

ควรเป็นความรับผิดชอบของกลุ่มคนที่ปั่นเฟคนิว
แล้วก็พูดถึงข้อเสียของการฉีดไฟเซอร์ตลอดมา
ล่าสุดค่ะนายแพทย์เพชรฤทธิ์นะคะ
แทนสวัสดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรชบุรี
ก็ออกมาชี้แจงกรณีว่าบางโรงเรียนเนี่ย
ไม่มีชื่อในการฉีดวัคซีนเลยนะคะ
ว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยมีการสื่อสารที่ผิดพลาด
เนื่องจากว่าจังหวัดเพชรชบุรีได้รับแจ้งย่อ
จากศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีว่า
มีจำนวนนักเรียนทั้งในระบบนอกระบบ
โรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนกว่าสามหมื่นคนค่ะ
โดยมีผู้ประสงค์รับวัคซีน สองหมื่นหกพัน คน

ซึ่งในรอบแรกได้รับการจัดสรรวัคซีน
จากคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติมา หนึ่งหมื่นสามพัน โดส

ซึ่งก็จะได้นำมาฉีดให้กับนักเรียนในโรงเรียนต่าง
ตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ส่วนวัคซีนที่เหลืออันนี้เขาก็จะมีการจัดสรรตามมา

ก่อนที่จะนำมาฉีดให้กับนักเรียนในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนั่นเองค่ะ
ยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาล
จะได้การจัดสรรวัคซีนให้กับนักเรียนทั่วประเทศ

ซึ่งนักเรียนที่เข้าเกณฑ์ก็จะได้รับวัคซีนทุกคน

ถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว
แต่ว่าอายุเขาอย่างนี้บางทียังไม่ถึงสิบแปดบางคนหรือเปล่า
หรือในกลุ่มบางคนที่เป็นแบบกลุ่มเด็กนักเรียนอย่างนี้
บางทีอายุเกินสิบแปดแล้วอย่างนี้จะได้ฉีดไหม
แต่ก็คืออย่างที่บอกไปว่าถ้านักเรียนที่เป็นแบบเด็กมัธยมอย่างนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติยังเรียนอยู่ในระดับมัธยมอายุเกินเขาก็ยังให้ฉีดไฟเซอร์อยู่
รู้สึกเขาให้ฉีดหมดถ้าอยู่ในมัธยมคืออย่าไปวัดที่อายุ

ใช่แต่นิสิตนักศึกษาเขาก็ต้องเปิดเทอมเหมือนกันไง
เขาก็คงรู้สึกว่าแล้วทำไมนิสิตนักศึกษาถึงไม่ได้ล่ะ
มันก็น่าจะพอนะเพราะตอนนี้ก็ให้ลงทะเบียนเอาถูกไหมคะ
ลงทะเบียนสำหรับเข็มหนึ่งกับเข็มสามที่บูสเตอร์รวมถึงคนที่ยังไม่ได้เนี่ย
ผ่านเครือข่ายมือถือถูกไหมคะ แสดงว่าถ้าเกิดให้ลงแสดงว่าต้องมีของพอแล้วแม่ ใช่
เพราะล่าสุดก็เห็นได้รับ ไม่นักเรียนทั้งประเทศ แต่ทั้งเรียนสี่ล้านคนนะ
สี่ล้านต่อให้ไฟเซอร์เข้ามาเต็มที่ก็สองล้านอืมอะไฟเซอร์ซื้อยังไม่ได้นะอืม
เราได้ฉีดกันอยู่นี่คือไฟเซอร์บริจาคนะ บริจาคจากอเมริกาเขาให้มา
อย่าใช้เขาบริจาคอเมริกาเขาให้เรามานะ อ่าฮะ นะฮะ เอ๊ะอัน ที่ซื้อล็อตแรกเรามาแล้วนะ
มายังมาเท่าไหร่ สองล้าน สองล้านยังไงเราก็ยังไม่พอ มาแล้วค่ะมาแล้ว มาแล้วค่ะ
ก็ยังไม่พออยู่ดีครึ่งเดียวไม่หรอกอย่างเงี้นิสิตนักศึกษาก็คืออายุเกิน
ส่วนใหญ่ก็จะอายุสิบแปดขึ้นไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะได้รับวัคซีนทั้งเป็นซีโนแวคเอง
เหมือนนักศึกษาเขาคงตัดให้มันเป็นส่วนของประชาชนทั่วไป
เพราะภูมิมันหมดแล้วล่ะถ้าเกินสามเดือน

แต่ขนาดเดียวกันที่เรากำลังอ่านข่าวกันอยู่ที่เขาพูดกันอยู่บ่อยไง

คนก็ยังเยอะอยู่เลยนะ ถูก ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ